ถือว่าเป็นคดีที่เป็นปกติ

อยากจะเรียนให้บรรดาพี่น้องประชาชน

ไปทำปฏิบัติการทางจิตวิทยา

ผมถึงได้กล้าที่จะออกมาพูด
ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ

ได้ถามผมว่าเป็นไปได้หรือไม่

ครบทุกกรณีแล้ว ไม่ปรากฏหลักฐานจะพิสูจน์ความผิด
ผู้ใด ให้เป็นผู้ต้องหา หรือผู้ต้องสงสัย
มันก็เหลืออยู่ประเด็นเดียว ที่น้องชมพู่ อาจจะ เข้าไปหลงป่าเอง
ผมได้สอบถาม มีชาวบ้านซึ่งสนิทรักใคร่คุ้นเคยกับผม
ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ได้เล่าให้ฟังว่าขณะนี้เนี่ย
สามัคคีธรรมในหมู่บ้านซึ่งเคยอยู่อย่างสงบสุข
ไม่มีอีกแล้ว ชาวบ้านเริ่มระแวงสงสัย
ว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีไปให้สัมภาษณ์
ไปให้ปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ที่ผ่านมา ได้ใช้ขีดความ
สามารถทั้งหมดทรัพยากรบุคคล
ความรู้ทางเทคโนโลยีที่มีอยู่เนี่ย
ประกอบกับทีมงานที่เข้มแข็ง มีประสบการณ์
ทั้งทีมงานที่ปฏิบัติหน้าที่แสวงหาพยานหลักฐานในป่า
ซึ่งสั่งตรงมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทีมงานสืบสวนสอบสวนมือดีในนครบาล
สอบสวนกลาง นะครับ รวมทั้งหน่วยปราบปรามยาเสพติด
ทีมงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่าง
ในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ช่วยให้การสืบสวนนั้น ได้ข้อเท็จจริง มากที่สุด
รวมตลอดถึงทีมงานพิสูจน์หลักฐาน
ได้ระดมทรัพยากร บุคคล เจ็ดทีม
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย สิ้นค่าใช้จ่ายในคดีนี้
วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมทราบว่า
ประมาณสองล้านบาทตำรวจยุคพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ย
เขาไม่ได้ทำงานแบบสุกเอาเผากิน
ทำงานอย่างรอบครอบเพราะว่าขบวนการยุติธรรมเนี่ย
มีขั้นตอนหมด เอาแค่ว่าในชั้นตำรวจเนี่ย
ซึ่งเป็นชั้นสืบสวนสอบสวน
ก็ต้องหาพยานเพียง
พอขั้นต้น ว่าใครที่กระทำความผิดเนี่ย
ก็จะมาออกหมายค้นหมายจับเองไม่ได้
ต้องไปขอศาลตามขั้นตอนที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาได้ให้ไว้
พยานหลักฐานเบื้องต้นที่ตำรวจรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหา

ถึงแม้ว่าอัยการเห็นด้วยกับตำรวจ
ก็ยังมีสารอีกว่าจะเห็นด้วยไหมกับพยานหลักฐาน
ลองหาคำตอบดูนะครับว่า
ในกรณีที่ไปถึงตรงนั้นแล้วศาลยกฟ้องเนี่ย

คำตอบคือว่าความเสียหายนั้นต้องเกิดกับทีมงานตำรวจทั้งหมด
เพราะฉะนั้นตำรวจยุคนี้เนี่ยจะทำงานอย่างไรเนี่ย
ต้องตรงไปตามข้อเท็จจริง
ข้อกฎหมาย ระเบียบวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง
ผมได้พยายามอธิบายให้พี่น้องประชาชน

พยานหลักฐานในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย

กำหนดไว้ มีพยานบุคคล

หรือเรียกว่าวัตถุพยาน พยานบุคคลก็จำแนกเป็นประจักษ์พยานคือรู้เห็นเหตุการณ์
ในขณะที่มีการทำร้ายตรงนั้นจริงๆ ส่วนพยานแวดล้อมกรณีเป็นพยานชั้นสอง
ก็ต้องเห็นในคดีนี้เปรียบเทียบได้ว่าต้องมีคนเห็นน้องชมพู่ไปกับใคร
เดินเข้าป่าไปอย่างไร
ทั้งสองกรณีเนี่ยหกสิบวันไม่ปรากฏหลักฐาน
ผมย้ำอีกที ทั้งสองกรณีเนี่ยไม่ว่าพยาน
พยานบุคคลประจักษ์พยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์ก็ดีพยานที่เห็นแวดล้อมกรณีที่เป็นพยานชั้นสองก็ดีเนี่ย
หกสิบวันไม่ปรากฏพยาน บุคคล
แม้แต่คนเดียวเลย เราปูพรม

ที่มีอยู่ที่จะพิสูจน์ได้ว่า เป็นของผู้หนึ่งผู้ใด
ต่างหากไปจากของน้องชมพู่ ปรากฏว่าถึงวันนี้
ไม่มีหลักฐานที่จะไป พิสูจน์ได้ว่า
ในขณะที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้นเนี่ย
มีผู้หนึ่งผู้ใด อยู่ตรงจุดนั้น
หรือมีหลักฐานอื่นที่พาไปตรงจุดนั้น
ที่จะปรากฏร่องรอยในป่า จนถึงจุดเกิดเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ไม่มี หกสิบวัน ถ้ามีเนี่ยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่พ้นมือตำรวจ
ถ้าเมื่อเราไม่สามารถจะพิสูจน์
สิ่งใดให้เข้าไปเกี่ยวพันกับผู้หนึ่งผู้ใด
พยานที่ปรากฏทั้งหมด ไม่สามารถจะแสวงหาได้

ที่ทางช่องไทยรัฐได้ถามผม
ว่ามีโอกาสที่น้องชมพู่ ไปเองหรือไม่
ผมติดตามข้อมูลเนี่ย
ทราบว่าน้องชมพู่นั้นเป็นเด็กที่รักสัตว์
เป็นที่ปรากฏ รักหมา รักแมว
สัตว์เลี้ยงกับเด็กเนี่ยซึ่งผูกพันกันมากเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างนำกันได้
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมทราบมาจากข้อมูลข่าวสาร
ผมกลับไปค้นขีดความสามารถ
ทางการแพทย์ ที่ทำงานวิจัย
เกี่ยวกับเด็กอายุ สามสี่ ขวบเนี่ย
ว่ามีขีดความสามารถทำอะไรได้บ้าง
อย่างแรกที่สุดคือการถอดเสื้อผ้าเนี่ย

ไม่ประหลาดที่เด็กจะถอดเสื้อผ้าได้เอง
ที่สำคัญที่สุดคือการเคลื่อนไหวของเด็กเนี่ย movement motivation ของเด็กเนี่ย

แล้วเด็กเนี่ย งานวิจัยบอกเลยวันหนึ่งเนี่ยเด็กจะเคลื่อนที่เนี่ย

เคยท่านทั้งหลายเคยวิ่งตามเด็กเล็กที่ขึ้นบันไดสูงไหม?

ในขณะที่ผู้ใหญ่ ยิ่งแก่เท่าไหร่อย่างผมเนี่ยเจ็ดสิบสี่แล้วเนี่ย
ยิ่งเหนื่อยแม้ขนาดว่าเป็นนักกีฬาฟิตเนี่ย

แต่เด็กไม่ต้องพักเป็นร้อยขั้นเลยสามารถขึ้นได้
ผมท้าให้สื่อทุกช่องไปสัมภาษณ์แพทย์
ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมีในงานวิจัยของแพทย์ไหม
หมอเด็กทุกคนเนี่ยสามารถจะตอบได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่พูดกัน นะฮะ
ให้นอกเหนือไปจาก งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเชื่อถืออะไรไม่ได้
ประการสุดท้าย ความตายของน้องชมพู่เนี่ย
จากการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ นิติเวช
ไม่ปรากฏร่องรอยทำร้ายน้องชมพู่เลย
การตรวจพิสูจน์ศพน้องชมพู่ครั้งแรก
นั่นคือจบความตายของน้องชมพู่
ตอนนี้เนี่ย เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนก็คือว่า
ต้องดู สำนวนชันสูตรพลิกศพ
ที่เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ย
จะต้องเสนอต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่ง ในสำนวนชันสูตร
ไต่สวนในการชันสูตรพลิกศพเนี่ย รอฟังคำสั่งศาล
เมื่อศาลไต่สวนแล้วเนี่ยศาลจะบอกว่า ไต่สวนสาเหตุของการตาย
ตายเมื่อไหร่ตายที่ไหนตายอย่างไรใครทำให้ตาย
สารสั่งแล้วเนี่ย เรื่องก็จะจบตัวลง
ความจริงประเด็นนี้ในคดีนี้เนี่ย เมื่อยังไม่มี ผู้ต้องหากระทำผิดเนี่ย
โดยหลักของการสอบสวนเนี่ย จะต้องทำสำนวนแค่นี้
สำนวนชันสูตรเสียก่อนให้ศาลสั่งเสียก่อน
ถ้าสารสั่งออกมาว่าความตายของน้องชมพู่เนี่ย
มีผู้อื่นทำให้ตายนั่นถึงจะมาเปิดสำนวนฆาตกรรม
ตั้งข้อกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่น
ผมได้สอบถาม พนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็ชัดเจนว่าด้วยกระแสของสังคม กระแสของสื่อ
ตำรวจก็เปิดสำนวนไปพร้อมกันสองสำนวน
คือสำนวนชันสูตร นะฮะเพื่อเสนอศาลไต่สวน
กับสำนวน คดีฆาตกรรม
ถ้าศาลสั่งเป็นอย่างอื่นออกมาแล้วเนี่ยก็ว่ากันไป

แต่ถ้าศาลบอกว่าเป็นเรื่องถูกผู้อื่นทำร้ายตาย
สำนวนฆาตกรรมก็ต้องแขวนเอาไว้
ทำการสืบสวนสอบสวนไปเรื่อย

พนักงานสอบสวนยังไม่มีหลักฐาน
โดยทำหนังสือขออนุมัติทำเสนอสำนวนการสอบสวน
ไปของงดการสอบสวนต่อพนักงานอัยการ
มีเท่านี้ถ้าพนักงานอัยการบอกว่าให้งด
คดีนี้ก็ปิดจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่เพิ่มเติม
คดีปกติทั่วไปนะฮะแต่ว่า
ความทุ่มเทที่ตำรวจ
โดยภายใต้การนำของพลเอกสุวัสดิ์

ท่านเป็นคนพูดน้อยละเอียดรอบคอบ
จะตอบคำถามอะไรเนี่ย
ท่านระมัดระวังมากเพราะเป็นนักสืบตัวจริง
นะครับ แล้วยิ่งนโยบายของท่าน
ผบตรพลเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ย
จะมาจับแพะแกะลามาล่อเนี่ยเราไม่มีทำ
มัวแต่วิจารณ์มัวแต่พยายามเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่น
ซึ่งไม่ใช่เรื่องข้อเท็จจริงและไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย
นะฮะ แต่เป็นเรื่อง
ข้อขายข่าวต้องบอกอย่างนี้
นะฮะผมใช้คำว่าเป็นเป็นประโยคสำคัญเลยนะฮะ
พ่อขายข่าวเพื่อให้ได้ข่าวเพื่อให้เรียกเรตติ้ง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ต้องว่ากันตรงๆ
ผมไม่ทราบ แต่ผมตั้งเนี่ยในฐานะที่หนึ่ง
ผมเป็นอาจารย์สอนทั้งสืบสวน สอบสวน ผมพอมีความรู้
นะครับ ต้องถามลูกศิษย์ลูกหาได้ เคยสืบเองเป็นสิบสิบคดี
เคยทำคดีใกล้เคียงกันที่เด็กหายเนี่ยเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
แต่นั่นง่าย คือค้นและจับอยู่กับตำรวจ
สมัยนั้นมันไม่มีวิทยาการทันสมัย ผู้ต้องสงสัยคือคนแปลกถิ่น
มาอยู่ในหมู่บ้าน แล้วเด็กถูกทำร้ายตายคอหัก
นะครับ และผู้ต้องหาสารภาพกับผม
โดยไม่ได้ซ้อมสักแปะ แต่นี้ หมู่บ้านเนี่ย
ชนบทเนี่ยนะครับ คนในหมู่บ้านจะรู้จักกันหมด
ถ้าเขาอยู่กันเป็นปกติสุข มาตลอดเนี่ย
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเนี่ย ไม่มีคนแปลกปลอมเข้ามาในหมู่บ้าน
จบไม่ต้องกลัวเลยจะไปเปิดประเด็นเรียกค่าถงค่าไถ่
ไม่ใช่ แล้วผมไม่ใช่รับราชการที่นั่นอย่างเดียวนะ
ผมจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจที่นั่นอีกสี่ปี
คุมสิบสองจังหวัดอีสานเหนือ คุมตำรวจสองหมื่นกว่าคน
ประชาชนแปดล้านกว่าเกือบเก้าล้านนะครับ
คดีสี่ปีเนี่ยไม่เคยมีปรากฏ
คดีที่ทำร้ายเด็กจนตายไม่มี มันทุกคดีเนี่ย
ถ้าเด็กไม่ได้ตายเองเนี่ยมันมีหลักฐานที่ตำรวจสามารถจะสาวไปถึงหมด
ยิ่งเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยไปถึงหมดครับ
ผมตอบได้เลย ถามคำถามกลับไปว่า
น้องชมพู่เนี่ยไปตายเนี่ยใช้เวลาหาสามคืนสี่วัน
ถ้าไม่มีชาวบ้านออกมาหาของป่า อีกหมู่บ้านหนึ่งมาพบรองเท้า
เราคงไม่เจอจุดเกิดเหตุที่น้องชมพู่ตาย
เพราะฉะนั้นตรงจุดตรงนั้นเนี่ย โดยสามัญสำนึกธรรมชาติเนี่ย
เอาคนไปวางไว้แล้วหนีเอากลับออกมาเนี่ย
คนที่ออกมาได้เนี่ย ต้องชำนาญทางจริงๆ
ตำรวจสอบละเอียดหมดใครที่เป็นพรานป่าชำนาญพระ
ชำนาญทาง ดู ดี เอ็น เอ ดูสารพัดหมด สอบไปจนกระทั่ง
ผมเชื่อว่าใช้ทรัพยากรมากที่สุดตั้งแต่ทำคดีมา
เราไม่ต้องวิจารณ์ตรงนี้ เราดูว่าผล นิติเวช
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนี่ยเขาตรวจแล้วเนี่ย
มีร่องรอยทำร้ายหรือไม่คำตอบคือไม่มี
ผมทราบไม่มี ไม่มีร่องรอยถูกข่มขืน
ร่องรอยถูกทำร้ายมีเมื่อไหร่ครับเป็นเรื่องไม่มี
ไม่มีเมื่อน้องชมพู่ไม่ถูกทำร้าย
มันมีคำถามทำไมคนมีความประสงค์จะฆ่าน้องชมพู่
ทำไมถึงทำให้ลำบากขนาดนั้น นั้นตอนนี้พ่อแม่ก็ดีพี่ก็ดี
แตกแยกกันพี่น้องประชาชนครับ
รอประเด็นเดียวเท่านั้น ฟังศาลสั่ง ในสำนวนชันสูตร
ไต่สวนแล้วศาลจะสั่งเรื่องนี้อย่างไร
การตายของน้องชมพู่เนี่ย เป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
ใครทำให้ตาย นะอย่างไร เมื่อไร นะครับ มีไหม
ต้องพูดง่ายว่าสาเหตุการตายทั้งหมด ศาลจะฟังจาก
ฟังจากหลักฐานที่ตำรวจเสนอขึ้นไปให้ศาลพิจารณา
เพื่อทำการไต่สวน แล้วศาลจะสั่ง
เพราะฉะนั้นมีประเด็นเดียวเท่านั้นพี่น้องประชาชนต้องดูว่า
ศาลจะสั่งสำนวนชันสูตรอย่างไร
ถ้าสารสั่งบอกว่าเป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
โดยไม่มีผู้อื่นทำให้ตาย จบ